ออนไลน์ค่ะมีการรุมด่าผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ลักษณะคือเหมือนเป็นตำรวจมาเปิดแผ่นเป็นวิทยุออนไลน์
เรียรายเงินจากประชาชนจากชาวบ้าน
ชาวบ้านไปเห็นเนี่ยพอเห็นเครื่องแบบตำรวจด่าไว้ก่อนเลยค่ะ
แต่สุดท้ายคุณค่ะไม่ใช่ตำรวจนะคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นใครเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปดูคลิปที่คนด่ากันเยอะกันก่อนค่ะ ได้ยินข่าวว่าอ้ายจัดผมทรงใหม่ รอปันได้น้องก็อยากเห็น กลับมาหาน้องเนี่ยเด้ออ้ายเด้อ กลับมาให้น้องกอดกลับมาให้น้องหอมเนี่ย ผมก็เป็นตำรวจสิคุณเห็นผมเป็นทหารหรือไง ฮะ เออคุณเห็นผมเป็นอะไรเนี่ยกวนอารมณ์อีกแล้ว ชอบกวนอารมณ์นะครับใครที่
กวนอารมณ์นะระวังนะระวังระวังระวังระวังนะครับ
หลายคนสอบถามว่าผมยศอะไรผมไม่บอกนะครับ

นะฮะผมไม่บอก
อยู่ในใจของผมนี่แหละผมไม่ติดให้คุณดูหรอก

ผมนะ การทำงานใส่ชุดนะครับ

จะใส่ยศก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ
คุณเป็นใครจะใส่ยศก็ได้ไม่ใส่ยศก็ได้

มันอยู่ในใจนั่นคุณเห็นที่บั้งแขนไหม
ปกติเขาต้องติดดาวติดดาบติดบ้างติดอะไรกัน
คุณไม่ติดอะไรเลยเพราะคุณไม่ใช่ตำรวจไง
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ผู้กำกับสพเมืองขอนแก่นนะคะ

หรือชื่อจริงก็คือนายสมชายคุ้มครอง
จับกลุ่มตัวมาที่โรงพักนะคะหาตัวไม่ยาก
เพราะนายคนนี้นายสมชัยเนี่ยเคยเป็นอาสาสมัครตำรวจ
แต่ว่าช่วงหลังพบว่านายสมชายเนี่ย
แล้วเริ่มมีประวัติที่ไม่ดีหลายอย่าง
เรื่องของการขอรับบริจาคเงินจากแฟนคลับ
เอ้าไปขอรับเงินบริจาคจากแฟนคลับ
เช่นเรียรัยบอกว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายชีวิตโคกระบือ
พอได้เงินมาไม่รู้ว่าไปถ่ายจริงหรือถ่ายปลอมนะคะ
แล้วไอ้ที่ไปไทยโคกระบือหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เพราะพอผู้ร่วมบริจาคเงินถามยอดว่ายอดทั้งหมดได้เท่าไหร่

กลับโดนนายสมชายต่อว่าข่มขู่
จะดำเนินคดีในข้อหาคือใส่ร้ายเจ้าพนักงาน
แล้วยังไม่หมดค่ะวีรกรรมของนายสมชายคนนี้
ยังมีการนำสินค้าของผู้ประกอบการมาขาย
เพื่อจะนำรายได้ไปทำบุญบอกแบบนี้นะ
แต่พอขายสินค้าหมดไม่รู้ว่าเงินที่อ้างว่าจะไปทำบุญเอาไปไหน
แล้วก็ไม่ไปจ่ายค่าสินค้าด้วย
คือไปเอาของเขามาก่อนคุณ
สินค้าก็ไม่ได้ไปจ่ายของเขา
แล้วเงินที่ได้จากการขายสินค้าก็ไม่รู้ไปไหนนะคะ
เหตุการณ์เหล่านี้จะบอกว่าเคยมีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วหลายครั้ง
ยังคงแอบอ้างว่าเป็นตำรวจและมีการเปิดรับบริจาคผ่านทางโซเชียลอยู่ตลอดเวลา
ดูข่าวนี้แล้วอย่าไปบริจาคนะคะอย่าไปบริจาคค่ะ
เรื่องต้นตำรวจได้มีการตั้งข้อกล่าวหาคือแต่งกายเรียนแบบเจ้าพนักงาน
ส่วนเรื่องของว่าจะแจ้งความเพิ่มเติมหรือไม่
หลอกเอาสินค้ามาขายเนี่ย ต้องเป็นเจ้าทุกข์มาแจ้งความ
แล้วถึงจะสามารถดำเนินคดีในข้อหาช่อโกงได้นะคะ
เออกลายเป็นคนติดคุกด้วยตอนนี้